แต่ว่าคู่ต่อไปเนี้ยต้องบอกว่า ไม่รู้เนี่ยคู่นี้เขาเป็นคู่บุญนะที่เขาควงกันมาเปิดตัวหรือเปล่าเพราะปกติแล้วเวลาพี่หมิงอรินมาศเขาไปไหนเขาไปเป็นคู่แต่ไป คู่กับคุณแม่ อืมค่ะอ้อ
แต่คราวนี้มากับหมอสองนพรัตน์นั่นเองค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็ควงกันมาแจกอาหารนะคะที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยโดยมีผู้ที่ยากไร้มาติดต่อรอคิวกันเต็มเป็นจำนวนมากเลยก็บรรยากาศค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยเป็นไปด้วยความอบอุ่นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ แต่พอจะสัมภาษณ์ผู้ใจบุญ อืม
ทั้งสองคนอุ้ยเขากลับไม่ให้สัมภาษณ์คู่กัน คือฝ่ายพี่หมิงเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้มาโฟกัสเรื่องของการทำบุญในวันนี้มากกว่าเนาะ ค่ะ
แล้วจริงทั้งคู่เนี่ยเขาก็คือเหมือนแบบ

ก็เหมือนว่าเพิ่งจะคุยกัน
ศึกษาดูใจกันมาประมาณสองเดือนกว่าเอง
ส่วนคนที่มองว่าเฮ้ยหมอสองนี่เจ้าชู้หรือเปล่านะ
มีการโยงไปถึงเรื่องในอดีตว่า
หมอสองเนี่ยเคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งกับหญิงแย้ใช่ไหม

เรื่องนี้พี่หมิงบอกว่าทุกคนย่อมมีอดีตค่ะ
แต่เราต้องมองไปข้างหน้าไม่ย่ำอยู่กับที่จ้า

แล้วก็ทุกคนไม่สามารถแก้ไขอดีตได้
เพราะว่าวันที่อยู่ที่เขาอยู่กับอดีตเนี่ย

อนาคตเขาจะเจอกับอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
มิงว่าคนเราถ้าเราไปย่ำอยู่กับที่
หรือว่าไปมองแต่อดีตเราก็คงไม่ต้องเดินหน้า
เอาจริงวันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเปิดตัวงานบุญหรืออะไร

แต่ว่างานส่วนใหญ่เราไม่ได้ชวนพี่นักข่าว
สองเจ้าชู้ไหมคะ

แล้วเท่าที่เท่าที่เราอยู่ด้วย
เขาก็ต้องทำตัวไม่ต้องเจ้าชู้กับมิ่งไหม
เออยังไงแต่ว่าจริงคู่นี้เขาเป็นสายบุญกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ

พร้อมยอมรับแบบแมนเลยนะว่ากำลังจีบฝ่ายหญิงจริงจ้ะ
แล้วก็คุยกับหมิงคนเดียวไม่ได้เจ้าชู้นะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนมองว่าเจ้าชู้
เลือกพบแต่ดาราสวยหรือเปล่า
อันนี้หมอสองบอกว่าก็ยอมรับนะว่าผมเป็นคนชอบคนสวย
แต่มันไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นดารงดารา
เป็นแค่ความบังเอิญมากกว่า

แต่ที่ผ่านมาก็คือช่วงที่เราโสด
เราก็ยอมรับว่าเราก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองนะฮะ

ผมเนี่ยต้องยอมรับว่าผมผมชอบคนหน้าตาดีอย่างนี้ดีกว่า

คือมันก็คนสวยมันก็มีเยอะนะครับ
ที่ไม่เป็นดาราก็มีแต่เพราะเอิญมันมันก็เหมือนแบบ
เขาเรียกอะไรมันบังเอิญได้มาเจอกันดีกว่า
ก็ยอมรับครับว่าเราเป็นผู้ชาย
แมนอยู่แล้วยอมรับนะฮะไม่มีปัญหาก็จีบครับ
โอ้แมนจบเลยก็คือจีบกันแหละ
แต่ว่าสถานะต่อไปจะเลื่อนเป็นแฟนเมื่อไหร่เนี่ย